เรื่องของผู้หญิงคนนี้บ้างค่ะที่บุรีรำนะคะ
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยไปทำผมในร้านเสริมสวย
เป็นพันเหมือนกันนะคะหลายพันตอนที่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ไม่จ่ายเงินแถมยังเอาเงินของเจ้าของร้านไปอีกด้วยค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่นางสาวอาทิตยานะคะอายุสิบแปดปี
ก็อย่างในภาพนี้เลยค่ะเข้าไปเสริมสวยอยู่ในร้านที่ชื่อว่า
ครับเนี่ยเธอก็เข้าไปเสร็จแล้วเนี่ย
พอพอเขาทำผมให้เสร็จเรียบร้อยก็ขอเข้าห้องน้ำนะคะ
ตอนจังหวะนั้นน่ะแอบขโมยเงินในตระก้าของเขาไป สามพัน บาท
แล้วเสร็จแล้วก็ขอเข้าห้องน้ำยังไม่จ่ายเงินหลังจากนั้นเนี่ยเจ้าของร้านบอกว่า
ฉวยโอกาสนี้เดินออกจากร้านไปเลยค่ะ รวมแล้วเนี่ยเขาเสียหายไปทั้งหมด เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ
เพราะว่าเงินค่าทำผม สี่พันห้าร้อย บาทก็ไม่จ่ายด้วยหนีไปเลย
ทิ้งกระเป๋าใบเมื่อสักครู่เอาไว้ให้ดูต่างหน้าเท่านั้นเอง ทำอะไรบ้างทำไมแพงจัง
เขาก็คงจะไปฟอกสีผมอะไรอย่างนี้นะคะราคามันก็จะสูงนะคือทำทำเต็มที่อะนะคะ
เสร็จแล้วไม่จ่ายเงินแล้วเอาเงินเข้าไปด้วยนะคะ
นางสาวอธิตยาเข้ามาทำเล็บฟอกสีผมเหมือนลูกค้าปกติ
เขาก็ทำให้ห้าชั่วโมงตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสองโมง
ยังไม่ทันจะเสร็จกำลังจะดายผมนะคะ
นางสาวทิตยาบอกขอเข้าห้องน้ำก่อน

ออกจากร้านไปเร็วมากเธอบอกไม่ทันระวัง
พอมาตรวจสอบความเสียหายถึงได้รู้ว่าเงินของเธอถูกขโมยไปด้วยค่ะ
ตลาดนี้อีกสองร้านนะคะ คือเจ้าเดียวกัน ค่ะ ใช่ ค่ะห่างกันประมาณสี่ห้าวันค่ะทำร้านแรกเสร็จก็มาทำร้านที่สองแล้วของพี่ร้านที่สาม ห่างกันสี่ห้าวัน เป็นเป็น เป็นผู้ต้องหาคนเดียวกันใช่ ไหมคะตำรวจสภ.หนองกี่ค่ะ
ก็รับแจ้งความแล้วสืบทราบจนรู้ว่านางสาวทิตยาเนี่ย

แล้วซ่อนไปอยู่ที่ห้องเช่าของเพื่อนที่ตำบลเมืองไผ่อำเภอหนองกี่
วันนี้ตามรวบตัวได้ในที่สุดค่ะ
รับสารภาพค่ะบอกว่าอยากสวยแต่ไม่มีเงิน
อ้าวนี่ค่ะอยากสวยแต่ไม่มีเงินก็เลยทำแบบนี้

ก็ถูกตั้งข้อหาช่อกงและลักทรัพย์นะคะ
ก็ถูกส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ